มาดูเรื่องการตามทีมเก็บรังนกจากจังหวัดตรัง

ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์จนถึงขณะนี้
เจ้าหน้าที่ระบายน้ำไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านลิตร
เพื่อเร่งช่วยเหลือเยาวชนทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงนะครับ
ขณะที่วันนี้ทีมรังนกจากเกาะลิบงจังหวัดตรังนั้น
เดินทางกลับมาปฏิบัติภารกิจร่วมกับทางเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
ภายหลังจากที่เมื่อวานเขาเกือบตัดสินใจเดินทางกลับไป
แต่ทางกรมอุทยานนั้นร้องขอให้ร่วมปฏิบัติภารกิจกับเจ้าหน้าที่

อาสาสมัครทีมรังนกจากเกาะลิบงจังหวัดตรัง

วันนี้เดินทางมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้ง

เพราะคิดว่าเด็กจะสามารถออกจากถ้ำได้

แต่ปรากฏว่ากลางดึกของเมื่อวานนี้
ระหว่างที่ทั้งหมดรอขึ้นเครื่องกลับ
กรมอุทยานติดต่อมาขอให้อยู่ร่วมภารกิจต่อ
จึงต้องร่วมเดินทางมาค้นหาในอีกครั้งในวันนี้
เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันครับ
ก่อนนี้ก็ ถึงแล้วตันแล้ว หาดูใหม่หาหาชุดใหม่ ฝั่งไหนก็แล้วแต่เท่าไหนก็แล้วแต่จะลงได้หมดครับ
ตอนนี้ยังให้เจ้าหน้าที่เป็นคนหาปล่องให้อยู่ไหมคะ ครับผม
ไม่ได้มีการเปลี่ยนแผน มีโอกาสจะเปลี่ยนแผนไหมคะว่าให้เดินหากล่องเองเพราะว่าอาจจะมี ไม่มีการเปลี่ยนแผนครับ ไม่แน่ครับยังไม่แน่ครับหน้า
น่าจะหากล่องเองบ้าง

เราก็จะรีบรีบรีบรีบ

ตั้งเป้าไว้ต้องเอาเอาขึ้นมาให้ได้
ถ้าว่าเจอเด็กมีรูเก็ตอะไร

ทีมรังนกจะขึ้นไปค้นปล่องเพิ่ม

โดยภารกิจการค้นหาในวันนี้
ส่วนตัวแล้วเชื่อมั่นศักยภาพของทีมที่นำวิถีของชาวบ้านจะสามารถนำมาปรับใช้กับภารกิจในครั้งนี้ได้
คุณผู้ชมครับการค้นหาปล่องที่ยังที่จะลงไปช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามคนนั้นวันนี้น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของภารกิจการค้นหานะครับ
เพราะตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่นำเฮลิคอปเตอร์บินสำรวจบริเวณเหนือถ้ำ
ที่เป็นจุดที่คาดว่าน่าจะมีปล่องที่ลงไปถึง
ใกล้เคียงกับเนินนมสาวที่น้องทั้งหมดอยู่
วบคู่กับการนำตำรวจและทหาร
พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินลาดตะเวนขึ้นไปบนเขาเพื่อสำรวจ
ซึ่งนี่จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำควบคู่กับการสูบน้ำออกจากถ้ำ
โดยพลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดบอกนะคะว่า
ขณะนี้การสูบน้ำออกจากถ้ำทรายทอง
สามารถระบายน้ำไปได้กว่าหนึ่งล้านหกแสนลิตรต่อชั่วโมง
ควบคู่กับการเจาะน้ำบาดานทั้งสิบบ่อ
ซึ่งสามารถระบายน้ำได้บ่อละสองหมื่นลิตรต่อชั่วโมง
ส่วนที่หน้าถ้ำหลวงจุดที่ผมยืนรายงานอยู่นี้

สามารถระบายน้ำได้ถึงหนึ่งแสนสามหมื่นลิตรต่อชั่วโมง
โดยภายในถ้ำนั้นการสูบน้ำขึ้นอยู่กับจังหวะที่ขยายสายสูบน้ำเข้าไป
แต่ภาพรวมการสูบน้ำตั้งแต่เริ่มค้นหาจนถึงขณะนี้
สูบน้ำไปแล้วทั้งหมดกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านลิตรนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับใจความสำคัญที่นายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
เมื่อช่วงเช้าออกมาบอกกับสื่อมวลชนนะคะว่า
เป็นห่วงสภาพอากาศที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ไว้
เพราะอีกไม่กี่วันที่จะถึงอาจจะมีฝนตกลงมา
ทำให้ต้องคำนวณและหาแนวทางว่าจะใช้เวลากี่ชั่วโมง
ในการเร่งนำเด็กทั้งสิบสามคนออกจากถ้ำ
เพราะขณะนี้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเข้าไปจากหน้าถ้ำจนถึงโนนนมสาวที่เด็กอยู่ระยะทางเกือบห้ากิโลเมตรแต่เจ้าหน้าที่นั้นเสียเวลาถึงสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าจะถึงตัวเด็กหากฝนตกจะทำให้
แผนทั้งหมดที่วางไว้กลับมาเป็นสถานการณ์เดิมอีกเพราะที่ผ่านมามีน้ำที่เคยสูบลดลงไปจนถึงสามแยก
แต่ฝนตกและถูกน้ำกลับมาท่วมจนถึงหน้าถ้ำแบบนี้ถึงสองครั้ง
โดยเจ้าหน้าที่จะต้องรักษาสถานการณ์น้ำไว้แบบนี้ตลอดไป
จะให้น้ำกลับมาท่วมอีกไม่ได้
เพราะจะทำให้การช่วยเหลือเด็กทั้งสิบสามคนออกมาได้แล้ว

จึงต้องเร่งวิธีการสูบน้ำหาออกจากถ้ำที่นอกเหนือจากการสูบน้ำเพื่อระบายน้ำออกนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับผมมีโอกาสพูดคุยกับหน่วยซิลที่เป็นชุดแรกที่เข้าไปค้นพบกับน้องทั้งสิบสามคน
และวันนี้เขาเดินทางกลับออกมานะครับ
ส่วนหนึ่งที่เขาบอกกับผมนะครับว่า
น้องทั้งสิบสามคนคุยกับหน่วยซีว่า
สอบถามเขาว่าทางฟุตบอลโลกรอบที่เข้า ฟุตบอลโลกที่เข้ารอบนั้นมีทีมไหนบ้าง

ประเทศใหญ่ประเทศดังนั้นตกรอบเกือบทั้งหมด
ทั้งหมดนี้นั่นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะคะน้องถาม
หน่วยซิว่าพี่ครับทีมอาเจนติน่าสเปนเยอรมนี

ซิลตอบกลับไปว่าเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านเหมือนน้องนี่แหละ
เป็นมุกตลกนะทำให้บรรยากาศนั้นผ่อนคลาย